ขับรถต้องเคารพกฎแล้วก็มีสติด้วย
เดี๋ยวจะเกิดเหมือนเหตุการณ์ที่จะได้ชมต่อไปนี้ครับ

คือรถกระบะเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ

ยังไงก็ไม่ทราบพุ่งข้ามเกาะกลางมา
ชนกับรถเก๋งกับแท็กซี่ฝั่งนี้
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บสองเสียชีวิตสองนะครับ
เหตุเกิดที่ทางด้านของจังหวัดนนทบุรี
บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยคือทางเข้าวัด
บางแพรกเหนือตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
กระบะอีซูซูสีดำทะเบียนบ่อใบไม้
นายศรีสุวรรณบุญกว้างอายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนขับ
แล้วก็มีนางสาวสุนันทาสิริสัมพันธ์อายุสี่สิบหกนั่งมาในฝั่งของด้านซ้าย
ก็บาดเจ็บสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ใกล้กันมีรถเก่งนิสันสีแดงทะเบียนหก
กไก่สฤษีเก้าห้าศูนย์สอง กรุงเทพมหานครพังยับเยินครับ
รถคันนี้มีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถสองรายด้วยกัน
คือนายนิพัฒน์ชมชื่นอายุ สามสิบหก แล้วก็นางสาวสรวี มุสิวีรสิทธิ์อายุ สามสิบหก เท่ากัน
นอกจากนั้นแท็กซี่อีกหนึ่งคันถูกชนกระจกด้านหน้าแตกนะครับ
คือรถสีแดงเนี่ยโดนเต็มคนนั่งมาสองคนเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับ
สอบสวนนางสาวยานาทิพย์เพชรชรักคนขับแท็กซี่

ขณะขับรถมาตามรถเก่งคันนี้อยู่มาตามถนนสายเลี่ยงเมือง
รถกระบาดที่ขับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมายังไงก็ไม่รู้
เหินข้ามเกาะกลางมาชนเก่งแล้วก็กระเด็นมาชนกับรถของเธออีกครั้งหนึ่ง
นะฮะ คือที่เห็นน่ะเห็นเห็นในขณะนั้นน่ะคือลอยมากระแทกเราแล้วอะ รู้ว่าปะทะคันนั้นก่อน หมายถึง รถรถคันไหนที่ลอย
รถกระบะ รถกระบะสีดำใช่ไหมข้ามเกาะกลางมาใช่

ก็พุ่งมาชนคันคันแดง กระแทกคันแดงก่อน ครับ พอกระแทกคันแดงเสร็จก็มากระแทกแท็กซี่ อืม นั่นแหละแล้วก็พุ่งไปเลย ครับผมเขาเขาพุ่งมาด้วยความ

เขาหักหลบอะไรเปล่าพี่ได้เห็นไหมเขาหักหลบอะไรไหม

ใช่เห็นอีกทีคือเหาะมาแล้วใช้คำว่าเหาะนะ อืมเหาะ

สำหรับรายละเอียดของเหตุการณ์นี้นะครับ

แล้วก็รอผลการสอบประคำรถกระบะด้วย

ที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนที่ปฐุมธานีครับเนี่ย
ดูสิฮะข้างรถเขามีสติ๊กเกอร์อันใหญ่

ก็เร่งช่วยเหลือนายประชาญปาลักวงณอายุทยาครับ
ออกจากตัวรถนำส่งโรงพยาบาล
หลังขับรถเนี่ยที่มีสติ๊กเกอร์ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะ

ถนนบางขันหนองเสือมุ่งหน้าบางขัน
ตะบนครองหนึ่งอำเภอครองหลวงปฐุมธานี
ก็รถพังยับเยินทีเดียวเหมือนกันนะครับ
ซึ่งตัวเขาเองก็ติดอยู่ในรถก็บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป